อย่างที่เราทราบกันดีว่าพรกรฉุกเฉินได้มีผลบังคับใช้แล้ว

ขอความร่วมมือว่าไม่อยากจะให้เดินทางออกต่างจังหวัด
คือทุกคนก็ยังงงอยู่นะว่าตกลงวันนี้ฉันต้องทำตัวยังไง
คือเขาขอความร่วมมือแต่ถ้าคุณจำเป็นจะต้องเดินทาง

ทั้งเรื่องของอุณหภูมิทั้งเรื่องของการซักประวัติ
ว่าคุณเสี่ยงต่อการเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
พาคุณผู้ชมไปดูจุดตรวจที่หนึ่งที่ยาลากันหน่อย
เป็นจุดตรวจท่าสาปอำเภอเมืองจังหวัดยาลานะครับ
ก็เป็นจุดตรวจบนเส้นทางหลักที่ผ่านเข้าเขตเทศบาลนครยาลา
ก็มีทั้งทหารตำรวจนะฮะกรมการขนส่งทางบกเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ร่วมกันตั้งจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิประชาชนที่โดยสารมากับรถทุกคัน
ประชาชนที่เดินทางมากับรถจักรยานยนต์ต้องจอดลงไปแล้วก็เดินผ่านจุดตรวจอุณหภูมิครับ
คุณนั่งพักก่อนห้านาทีแล้วเดินผ่านใหม่ ถ้าไม่ผ่านอีก ก็ต้อง คัดแยกไป ใช่
จะยุ่งยากหน่อยคุณผู้ชมต้องเข้าระบบคัดกรองเช่นเดียวกัน
เพื่อป้องกันอุณหภูมิร่างกายสูงป้องกันการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อย่างภาคเหนือก็มีทางประตูสู่ภาคเหนือคือนครสวรรค์
เนี่ยนะฮะก็มีการร่วมกันตั้งด่านคัดกรองเหมือนกันนะครับ
คนที่สัญจรผ่านไปมานะรถติดนิดหนึ่งนะฮะ
บนถนนพระหลโยธินบริเวณป้อมตำรวจทางหลวงเขาเขียวตำบลกลางแดด
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะก็ตรวจรถ ทุกคันทุกคนครับ
ต้องใช้เครื่องโทโมสแกนวัดอุณหภูมิของร่างกายทั้งคนขับทั้งผู้โดยสาร
สำหรับจุดตรวจนี้นะฮะบนถนนสายหลักก็จะเป็นเส้นทางที่เดินทางออกไปยังภาคเหนือหลายจังหวัด
ก็ต้องคัดกรองกันอย่างเข้มงวดทีเดียว
ทางด้านของนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ในพื้นที่อำเภอสารพีและถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางครับ
โดยจะให้รถที่เดินทางเข้ามาในเมืองเชียงใหม่ได้เพียงช่องทางเดียว
คือผ่านทางซุปเปอร์ไฮเวย์
ส่วนถนนตัดยางนาถนนต้นยางนานะฮะแล้วก็เรียบทางรถไฟนั้นปิดเลย
ห้ามใช้ผ่านเข้าตัวเมืองเพื่อความสะดวกในการคัดกรองให้ผ่านแค่จุดเดียวเท่านั้น
ส่วนที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่แห่งที่๓
หรือว่าอาเขตก็มีการคัดกรองผู้โดยสารทุกคนเช่นเดียวกัน
ทั้งเข้าและออกจัดที่นั่งเว้นห่างกันหนึ่งเมตร
รวมทั้งท่ากาศยานเชียงใหม่ก็ตรวจเข้มข้น
กรองผู้โดยสารเหมือนกันต้องนั่งห่างกันหนึ่งเมตรเช่นเดียวกัน
อันนี้ก็เข้มข้นทุกพื้นที่นะครับ